เรื่องแรกก่อนนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนที่ผ่านมาแถวแถวหมอชิด
แท็กซี่สองคันเขามีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของผู้โดยสาร
ขับรถไล่ปาดหน้ากันแล้วสุดท้ายเนี่ยลงไม้ลงมือกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทำไมผมพี่ไม่ไปเขาจะไปโบ ชิตเนี่ย ผมก็ไปไงผมไปไม่หมดไง ทำไมไม่รับเขาละเนี่ยเขาเดือดร้อนเนี่ย มาวิ่งแท็กซี่ทำไมพี่ถึงไม่ไปล่ะพี่ ไป แล้วคุณไปไหนอะ เออ อะไรผมยังไม่ได้พูดเลยไปไม่ไป จะมาเลือกอย่างนี้ได้ไง โอ้โหใกล้ไม่ไป เนี่ยเขายืนเดือดร้อนอยู่เนี่ยไม่ไป
เอาไปขึ้นมา เจอกู โอ้
เอาจอดรถขวาง เอา เอา เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวมาส่งคนแล้วมา มามาถ่ายรูปผมทำไม ถามจริง
แย่งชิงมือถือกู แย่งชิงมือถือกู แย่งชิงมือถือกู แย่งชิงมือถือกู ทำไม ต่อยกูก่อนแล้วเนี่ย
มึงต่อยกูทำไมเนี่ยกูเลือดเลยเนี่ย มึงต่อยกูทำไมเนี่ย วาง แล้วมันส่งกูไอ้ แย่งชิงมือถือกู
มาขวางทำไม เอาแล้วถามมันจะถามมาถ่ายรูปผมเลยคน
ถ่ายทำไม ถ่ายไงนึกว่าเห็นมึงหล่อไงกูเห็นมึงหล่อกูเลยถ่าย มันส่งผู้โดยสารไม่ใช่
ไม่จบสุดท้ายเนี่ยไปจบกันที่โรงพักนะฮะค่ะจบยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับเห็นผู้โดยสารยืนอยู่เมื่อกี้นะฮะ
เมื่อคืนนี้สักสามทุ่มเนี่ยแถวหน้าขนส่งนครชัยแอร์ใกล้ๆกับหมอชิดนะครับ
คนขับแท็กซี่สีเขียวเหลืองเนี่ยเขาเดินไปว่าคนขับแท็กซี่คันสีเขียว
ว่าทำไมปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารที่เขาจะไปหมอชิดซึ่งมันอยู่ใกล้
อาจจะเอ๊ะอยู่ใกล้เลยไม่ไปหรือเปล่าเขา ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยอืม
และอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็บอกว่าเอ้า เขาก็เพิ่งไปส่งผู้โดยสารมา
ไม่ใช่จุดที่เขาจะมาจอดรับเขาเพิ่งมาส่งผู้โดยสาร
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมันมันไม่ได้จบแค่เถียงตรงนี้ฮะ
มันมีคันที่เขาถูกต่อว่าเนี่ยเขาขับไล่ตามไปไปปาดหน้าแล้วก็มีทำร้ายกันนะฮะ
คือคนที่ถูกต่อว่าขับรถตามไปขวางหน้าเนี่ยหลังจากถูกถ่ายคลิป
บอกไม่พอใจที่ถูกถ่ายคลิปแล้วก็มีการแย่งโทรศัพท์กัน
จนฝ่ายที่ตามมาเนี่ยเขาบอกเขาปากแตกนะ
ฝ่ายแท็กซี่คันสีเขียวที่ถูกต่อว่าก็ขับตามไปเฉียวชนอะไรกันอีกพวกนี้นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างไปแจ้งความที่สอนอบังซื้อ
มือถูกกู นะ เอา ตามมาปาดนะ ตามมาปาด ตามมา เดินเห็นมา
มาดีๆแล้วมันทุบตบเขาทำไมอะ ใครปาดอะ ตามมาปาด

อ้าว ดูชุลมุนวุ่นวายหน่อยเราคุยกับทั้งสองฝ่ายเลยแล้วกันนะครับ
เอาคันสีเขียวเหลืองก่อนนะฮะคันที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับ
ชื่อทรงชัยแซ่ตั้นนี่นะฮะคือทางพี่ทรงชัยเนี่ยเขาบอกว่า
เขาจอดรอรับผู้โดยสารอยู่มีแท็กซี่ข้างหน้าอยู่หนึ่งคันนะอ่า
แล้วก็ต่อท้ายเขานะครับ ก่อนหน้านี้มีผู้โดยสารสี่คนเรียกรถคันแรก
แต่ไม่รู้ทำไมไม่ไปก็เดินมาหาคันเขาบอกจะไปหมอชิด
มีสี่คนนะครับ ทางพี่ทรงชัยเนี่ยบอกเขาก็ตกลงเดี๋ยวจะไปส่ง
แต่บอกว่าเออแบ่งไปคันอื่นด้วยได้ไหมเพราะว่ามันแบบโอ้โห
สี่คนแล้วกระเป๋าหลายใบเหลือเกินผู้โดยสารก็ตกลงแต่คันที่อยู่ท้ายเขาเนี่ย
นะที่ผู้โดยสารเขาจะไปเนี่ยรถคันนั้นที่เป็นคู่กรณีกันด้วย
เขาบอกไม่ไปส่งบอกไม่ไปส่งตอนที่เขาช่วยยกกระเป๋าใส่ท้ายรถ
ก็เลยไปถามว่าทำไมถึงไม่ไปส่งผู้โดยสารมันใกล้หรือยังไง
แต่อีกคันนึงเขาบอกว่าแหมมันใกล้อย่างนี้ก็ให้เขาไปวินไหมล่ะ
และเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปแต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ต่อย
นะมันช่วงชุลมุนเนี่ยเป็นการยื้อแย่งโทรศัพท์กัน
กล้องนี่คุณไม่ไปใช่ไหม แล้วเขาก็บอกชี้หน้าผมบอกว่าเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู สุดท้ายแล้วผู้โดยสารก็ไม่กล้าไปกับเขา ผมก็เปิดกระจกรถคุย นะแต่เขาไม่คุยเขาเข้ามาแล้วก็แย่งโทรศัพท์
แล้วก็มีการโต้เถียงกันพอแย่งโทรศัพท์ผมก็ปัดป้องในการแย่งโทรศัพท์
จนปากเขาแตกไปผมนั่งอยู่ในรถผมนะ
ผมไม่ได้ไปต่อยเขาเขาเป็นคนเข้ามาแย่งโทรศัพท์ผมในรถ
เขายืนด้านข้างแล้วเอื้อมมือมาแย่งเพราะผมขี่เลนขวาไปเนี่ย
เขาก็มาปาดหน้าผมอีกหนึ่งครั้งผมก็หักหลบ
พอหักหลบเสร็จเขาก็กลับมาปาดอีกครั้งหนึ่งก็เลยเฉียวชนกันขึ้น
ดูแลผู้โดยสารดูแลตัวเองกันนิดนึง
คนนี้เขาจะอยู่ในรถแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยอีกคนนึงมาหา
คันสีเขียวนะฮะชื่อรัชพลศรีโสพลนะครับคนขับแท็กซี่คันสีเขียว
เราก็คุยด้วยเขาบอกดูนี่วันนี้เนี่ยปากผมยังบวมอยู่เลยถูกทำร้ายเข้าไป
ยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยจะไปส่งผู้โดยสารจริงนะยังจอดต่อท้ายคู่กรณีอยู่เลย
ไม่ใช่จะไม่ไปส่งนี่โอ้โหนี่ฮะบอกโดนเข้าไปเนี่ยฮะ
แต่มันต้องรอให้รถคู่กรณีเนี่ยเลื่อนออกไปก่อน ยอมรับว่าตอนนั้นติดใจที่ถูกถ่ายคลิป
ก็เลยตามไปแต่ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายนะที่ตามไปอีกรอบนึงเนี่ย
คือออกไม่ได้แต่ผมไม่ได้มีเจตนาผู้โดยสารก็ไม่ได้มาหาผมไม่ได้มาถามผมว่าไปหมอชิดไหมไม่ใช่ เขาเป็นคนจัดการทั้งหมดมือผมอาจจะไปแตะโทรศัพท์เขาซึ่งเขาก็จะคิดว่าผมไปครับนั่งอยู่ในรถครับเขาก็จะคิดว่าผมไปกระชากโทรศัพท์เขาคือเขานั่งอยู่ในรถตอนนั้น
เขาก็เหมือนจงใจเจตนาต่อยนะครับ

ผมก็จะให้มันมีเจตนาว่าเออ

ผมตัวเองทำอะไรก็ต้องรู้อยู่ว่าใจเราคิดอะไรใครเป็นคนเจตนาที่จะให้เกิดอุบัติเหตุ แต่เขาไม่ยอมรับ สุดท้ายตำรวจต้องให้ไปตกลงกันที่สอนอบังซื่อนะฮะ
เขาก็ยอมเลิกแล้วต่อกัน ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างก็จะไปซ่อมรถของตัวเองกัน
ตอนที่มาปาดกันเนี่ยมีเฉียวมีชนกันเนี่ยนะฮะ